เพราะยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มาก

สวยดีสวยสวยสวย

ไม่พอก็บอกไม่พอเอาอีก

บอกว่าไม่พอเอาอีก เอาอะไรอีก อันนี้โพสจนเมื่อยหมดแล้วเนี่ย

คุณเราสองคนเนี่ยโพสต์แข่งความสวยกัน
เราอยากจะให้คุณมาช่วยตัดสินหน่อยไม่ได้
บอกเลยนะว่าความสวยอย่างดิฉันเนี่ย
ทำบุญน่ะสวยชาติหน้าแต่ทำหน้าทั้งหน้าเนี่ยสวยชาตินี้เลย ใครบอกคะเขาบอกว่ากุหลาบสวย
มีหนามผู้หญิงงามย่อมมีพุงค่ะ

สองคนนี้เนี่ยสวยสวยเอาอีกเอาอีกนะจ๊ะ
น้องบาวแดงทั้งคู่ สงบศึกไหมล่ะ

เอางี้ละกันไอ้แข่งทรงแข่งสวยก็ว่ากันไป
แข่งบุญแข่งวาสนาเนี่ยเขาว่ากันว่ามันแข่งกันไม่ได้

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
เราสงบศึกยอมพักรบ
เพราะว่าเราจะไปพบกับผู้โชคดีที่จะได้รับ

หนึ่งสองห้า เอาไปขี่ก็ดูหล่อเอาไปต่อยอดสร้างอาชีพก็ดูดี
ผู้โชคดีจะเป็นใครไปลุ้นกันเลย

ทับเลย โชคดีจริงๆเลยบอกแล้วว่าเราเนี่ยจับจริงแจกจริงยิ่งส่งจริงก็ยิ่งได้จริง อะเพราะฉะนั้นรีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคันโซคูณสองเข้ามากันมากๆนะคะ
แล้วขอย้ำขอยืนยันตรงนี้เลยนะคะว่า
คาราบาลแดงเขายังคงยืนราคาที่สิบบาทเท่าเดิม
เพื่อช่วยให้คนไทยเนี่ยนะคะได้ซื้อง่ายจ่ายคล่องได้สบายกัน
แล้วย้ำด้วยนะคะว่าถ้าใครมีฝาอย่าลืมส่งเข้ามาลุ้นโชคกันมาก

ใช่แล้วเอากติกามารยาทในการร่วมลุ้นโชคของเราเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปติดตามกันเลยครับ กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคันนี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดง
เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบ
ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ

ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ยินดีด้วยนะพี่น้องครับ

ใช่โอ้ตื่นเต้นมากเลยส่งได้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้

วันที่ห้าสิงหาคมด้วยกันค่ะ